ยิ้มรับความสุขสนของเจ้าลิงน้อยนะคะ
ถ้ำเขาหลวงจังหวัดเพชรชบุรี
คือเขาก่อเหตุเหมือนผู้ต้องหาเลยนะ
เขาก่อเหตุฉกกล้องของนักท่องเที่ยวชาวจีนเอาไป
เขาเอาขึ้นไปแล้วก็ฮิ้วสะพายไปเลยนะ

แต่ทีนี้คนไทยเห็นแบบนั้นอยากจะเข้ามาช่วยเหลือ
ให้ชาวจีนได้เอากล้องกลับบ้าน

วิธีช่วยเหลือนี่จะเป็นแบบไหนดูกันเลยค่ะ

ดูครับ ลิงเอากล้องขึ้นไป

เดี๋ยวให้มันลงมาเอง เอาไปวางไว้

Thank you. โอเค โอเค.

หมาต้องระวังนะครับเรื่องของ

การแก้ปัญหาของชาวไทยที่อยากจะช่วยเหลือชาวจีนเป็นยังไงล่ะคะ

เอาเปปซี่ไปวางไว้ที่โคนต้นไม้
แล้วก็เปลี่ยนความสนใจของเจ้าลิงน้อยตัวนี้ให้ลงมาเอาเปปซี่
แต่ในตอนก่อนที่เขาจะลงมาเอาเปปซี่เขาทิ้งกล้องก่อนค่ะ

ก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาก็ตรวจดูกล้อง

เขาบอกว่ากล้องราคาหลักหมื่นเสียหายไปบ้าง
แต่อันนี้ยืนยันได้ลิงเมืองเพชรชอบเป๊ปซี่ค่ะ